สำหรับคดีที่ไปเจอศพถูกฆ่าหันแล้วก็แช่เอาไว้ในตู้แช่นะคะ
เรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าขอเวลาตำรวจอีกหน่อยในการที่จะพิสูจน์ทราบตัวบุคคล
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ขอยืนยันค่ะว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนชาติอะไร
ตำรวจใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงในการประชุมติดตามความคืบหน้าในคดีที่พบชิ้นส่วนศพในตู้แช่แข็ง
หลังขยายผลจับแก๊งต่างชาติปลอมพาสปอร์ตในอาคารพาณิชย์ซอยสุขุมวิท ห้าสิบหก
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบานระบุว่า
ได้สั่งการในประเด็นข้อสงสัยต่างให้ทีมทำงานไปสืบสวนขยายผล
และจะมีการนัดประชุมความชัดเจนในวันพุธที่จะถึงนี้
ส่วนศพที่พบยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นบุคคลสัญชาติใด
และอาจจะไม่ใช่สัญชาติฝรั่งเศสตามที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ด้วย
ซึ่งตำรวจก็ได้นำภาพไปเปรียบเทียบเชิงซ้อนกับบุคคลต่างชาติที่ศูนย์หายแล้ว
แต่ยังคงต้องรอผลตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
และจากข้อมูลก็ยังไม่สามารถยืนยันได้เช่นกันว่า
ส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมเกี่ยวกับผลทางด้านนิติวิทยาศาสตร์
โดยจะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ รวมถึงตัวแทนจากสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา
เพื่อหาความชัดเจนเกี่ยวกับการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของศพที่พบ
ส่วนตู้แช่ศพที่พบภายในบ้านตำรวจเชื่อว่ากลุ่มผู้ต้องหาน่าจะเคลื่อนย้ายมาจากบ้านเช่าซอยปรีดีพนมยงค์สามสิบเจ็ดมายังซอยสุขุมวิทห้าสิบหก
ซึ่งผลจากการตรวจสอบพบว่าตู้แช่รุ่นนี้เลิกผลิตมานานแล้ว
จึงเป็นไปได้ว่ากลุ่มผู้ต้องหาซื้อตู้แช่มือสองมาใช้
จึงกำลังเร่งติดตามหาพยานผู้เคลื่อนย้ายตู้แช่มาให้ปากคำ
จากนี้ตำรวจก็ยังเตรียมนำกำลังเข้าตรวจสอบบ้านพักหลังก่อนหน้านี้
เพื่อจะหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วยค่ะ